สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชัย กิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะสภาพ
อากาศสัปดาห์นี้ระหว่างวันเนี่ยสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะค่ำถึงเช้าเนี่ย
อากาศยังเย็นอยู่บ้างแต่หลัง สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไปคุณผู้ชมอากาศร้อนจัดค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศา
เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องรอนะคะให้ฝนเข้ามาช่วยในสัปดาห์หน้าค่ะ
ภาคเหนือนะคะข้ามถึงเช้าอากาศเย็นกลางวันร้อน
อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบห้า องศาค่ะ ยอดดอยหนาวจัด
ภาคกลางและภาคตะวันออกข้ามถึงเช้าอากาศเย็นมีลมพัดเป็นช่วง

อุณหภูมิอยู่ที่ สิบหกถึงสามสิบหก องศาค่ะ คลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบหก องศา
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีเมฆบางส่วนกลางวันอากาศร้อนอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบหก องศาค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องรอกันหน่อยนะครับ
เผื่อว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยฝนจะเข้ามาบรรเทาความร้อนกันได้บ้าง
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชม
ดอกไม้ที่เรียกได้ว่าหาดูได้ยากเหลือเกินค่ะ
เพราะว่าบานในช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็หุบในช่วงเช้าค่ะ
เป็นดอกไม้นะคะจำพวกกระบองเพชรค่ะ
เล่นตัวเหลือเกินคุณผู้ชมบานเพียงคืนเดียวเท่านั้น
แล้วก็ระหว่างที่บ้านก็มีกลิ่นหอมด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ